มาติดตามน้องชายคนเล็กแห่งบ้านฉัตรบริรักษ์นะคะสำหรับพัฒน์ฉัตรบริรักษ์ค่ะ
ที่ได้เข้าพิธีบวชอุปสมบทเพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
และต้องการที่จะทดแทนคุณของบุพการีด้วยเช่นกันค่ะ
โดยได้เลิกปลงผมนะคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ที่สาราชัยสินภพวัดปฐุมวนารามราชวรวิหาร
ท่ามกลางคนสนิททั้งในและนอกวงการที่มาร่วมอนุโมทนาบุญกับครอบครัวฉัตรบริรักษ์
โดยเจ้าตัวตั้งใจจะใช้ชีวิตใต้ร่มกาสวพัฒน์เป็นเวลา ยี่สิบห้า วัน
โดยหลังจากศึกษาพระธรรมที่วัดปฐุมวนารามราชวรวิหารเป็นเวลา สิบห้า วันแล้ว
จะเดินทางไปจำวัดต่อที่วัดป่าภูหินร้อยก้อนจังหวัดอุดรธานีต่อไปค่ะ
พี่ปานธนพรเขาไปปฏิบัติธรรมที่วัดนี้อยู่แล้วครับแล้วเขาก็เหมือนกับแนะนำเรา
วัดป่าก็เป็นอะไรที่ตั้งใจไปเองด้วยครับรู้สึกว่ามันก็เป็นครั้งหนึ่งในชีวิต
อยู่ที่ที่นี่นะครับวัดปฐุมวนารามสิบห้าวันก่อน
แล้วก็ไปอยู่วัดป่าที่จังหวัดอุดรอีกเจ็ดวันครับเลิกยังไม่ได้ยังไม่ได้กำหนดครับ
ปลื้มที่สุดคือเป็นสิ่งที่พัฒน์ตั้งใจที่จะบวชเองแล้วก็มาบอกแม่
ขอบคุณที่พัฒน์ทำหน้าที่ลูก แล้วก็ยินดียินดีที่พัฒน์ได้ไปศึกษาพระธรรม
ก็ขอให้พัฒน์ตั้งใจ ศึกษาพระธรรมให้เข้าใจ
โดยพระพัฒน์ได้รับฉายาทางธรรมว่ากิติพัฒโด ซึ่งมีความหมายว่าผู้มีเกียรติอันเจริญ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐก็ขออนุโมทนาบุญกับพระพัฒน์ด้วยนะคะ จริงๆแล้วนอกจากพระพัฒน์เอง
ที่ได้บอกกันไปว่ามีคนในวงการบันเทิงหลายต่อหลายคนนะคะที่ได้เข้าร่วมพิธีบวชอุปสมบท
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นในการทำความดี
หลายคนบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่จะทำดีเพื่อพ่อแต่ว่าจะเป็นการทำความดี
เป็นจุดเริ่มต้นในการทำความดีเป็นแรงบันดาลใจในการที่จะทำความดี
เป็นเป้าหมายในชีวิตต่อไปในอนาคตนั่นเอง
ใช่ค่ะ ก็ถือว่าดีมาก ๆ เลยนะคะ